เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งที่ชลบุรีค่ะ คือผู้เสียหายเขาไปเบิกเงินในธนาคารสามล้านกว่าบาทจะเอาไปจ่ายค่าแรงให้พนักงาน จะไปทุกๆวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบ อืม
วันนี้พอดีเลยวันที่ยี่สิบ เบิกเงินออกมาแล้วใส่ถุงนั่งในรถแล้วด้วยนะคะก็คือถุงเงินวางอยู่ในรถอยู่ดีๆมีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มาแต่งตัวเหมือนกับ ครับ
รายเดอร์ ทำทีเป็นตะโกนทะเลาะกับคนขับรถตู้ของเธอ แล้วคว้าถุงเงินไปเลยสามล้านกว่าบาท ครับ ทะเลาะเลยเหรอ เฮ้ย

ใจเย็นหน่อยดิน้อง ใจเย็นนิดนึงดิ เออใจเย็น
อ้าวแล้วมาจำคนผิด ไม่ใช่พี่มันเรื่องใหญ่กว่านั้นแหละ อ้าวแล้วตำรวจอยู่ไหนพี่
อันนี้คือชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะคะเห็นไหมคะผู้ชายก็ตัวใหญ่ เหมือนกันนะ อ่า
ป้ายทะเบียนจอดอยู่ข้างรถตู้สีขาว ทำทีเป็นทะเลาะกับคนขับรถตู้

เหมือนกับเรื่องวิวาสบนถนนเรื่องความรัก
แต่คว้าถุงผ้าที่ใส่เงินอยู่สามล้านกว่าบาท

โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองโมงวันนี้เลยค่ะ
พี่อุ๋ยหลังธนาคารในซอยราชอุทิศ

คือคว้าเงินไปสามล้านกว่าบาทอะ
ตำรวจสพบ้านบึงก็ลงพื้นที่นะคะ ครับ

ผู้เสียหายคือนางสาวประพาพรอายุยี่สิบเก้าเธอตกใจมาก
ทีนี้ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนเกิดเหตุค่ะ
คนร้ายนี่นี่ ใส่ชุดไรเดอร์ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดริมถนน นี่

แล้วท่าทีดูมีพิรุธมาก
เหมือนมองอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
เฉง้อดูซ้ายทีขวาที
แล้ววนอยู่แบบนี้ประมาณสักสามรอบ
เหมือนรอ เหมือนมอง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่หลังจากนั้นก็จะวนไปทางด้านหลังธนาคาร อันนี้คือหน้าแบงค์เลยนะหน้าแบงค์ใช่ไหม
ที่จะไปก่อเหตุเพราะว่ารถตู้ของผู้เสียหายจอดอยู่ด้านหลัง
อ๋อแล้วพอไปเจอรถตู้เขาก็แบบไปเปิดประตูหน้ารถแบบโอ้โหโวกเวกโวยวายอะไรรักกันมาก
ใช่ไหม แล้วคว้าถุงไปเลย อุ้ยตายแล้ว อืม ใช่ค่ะ ผู้เสียหายบอกว่าต้องมาเบิกเงินที่ธนาคารแห่งนี้ที่สาขาบ้านบึงอะนะคะ ไปจ่ายค่าแรงให้กับพนักงาน ครับ
จะไปเบิกเงินทุกวันที่ห้าและยี่สิบของเดือน
วันนี้วันที่ยี่สิบ อ่า คือแบบนี้ทุกเดือน สามล้านสี่นี่ต้องมีใส่ใส่ถุงใส่รถมาทุกเดือน
คนขับรถตู้คือนายกริชพัฒน์อายุยี่สิบสี่เขาจอดรถตู้เอาไว้ใช่ไหมคะ
นางสาวประพาพรก็คือเข้าไปเบิกเงินที่ธนาคารแล้วก็ออกมา
เต็มเต็มคือสามล้านห้าแสนบาทนะคะครับก็กลับมาที่รถตู้คันนี้
คนขับรถตู้ก็ถือกระเป๋าใส่เงิน สามล้านสี่แสนหกหมื่น บาทไปวางเอาไว้ในรถ
ส่วนเธอก็หยิบเงินที่แยกออกมาสี่หมื่นใส่กระเป๋าถือสีดำ
แยกออกมาส่วนหนึ่งครับนี่กระเป๋าใบนี้ค่ะแยกออกมาสี่หมื่น อ่านี่สี่หมื่น
เธอก็ไปนั่ง จะไปนั่งในรถตู้ ไปเดินไปที่ฝั่งคนนั่งอะค่ะ
เปิดประตูรถนี่แบบนี้นะคะ ปรากฏว่าคนขับรถตู้ วางกระเป๋าที่ใส่เงิน
เอาไว้ในรถ แล้วมาเลยรายเดอร์คนนี้ ไม่รู้ว่ารายเดอร์จริงรายเดอร์ วางไว้ในรถ อืม
แต่งกายอำพลางหรือเปล่ามาถึงปุ๊บตะโกนด่าเหมือนที่เราได้ยินในคลิปอะ
ชอบเมียชาวบ้านใช่ไหมอะไรใช่ไหมแล้วกลายเป็นทะเลาะกับคนขับรถตู้
คนขับรถตู้ถีบเลยนะ เขาก็เปิดประตูรถออกมา
ใช่เขาถีบกันเลยนะคะ ตัวฝั่งผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีปืนด้วยอะค่ะ ครับ
ถีบไปถีบมาคว้าถุงเลยเหรอ คว้าถุงไปเลย
คือเธอเองพยายามจะแย่งแล้วแต่มันมันไม่ทันนะคะ พยายามแย่งแล้ว

ตอนที่หนูกำลังจะเปิดประตูไปเขาต่อสู้กันแล้วค่ะแล้วหนูเห็นปืน อ่า อ่าแล้วเงินเงิน
เงินยังไม่ได้ไปใช่ไหม ยังค่ะเขาวิ่งไล่ตามกันไปก่อน อ๋อ
บอกว่ามึงมาแย่งเมียกูแบบนี้ค่ะ

ไม่ใช่เป็นตัวพี่นะ
แล้วว่ามันน่าจะมาในเวนี้แน่เลยหนูก็เลยจับโทรศัพท์อีกข้างนึงแล้วหนูก็เอามือกางกระเป๋าไว้ตอนที่น้องมันวิ่งไปแล้วแล้วเขาก็วิ่งกลับมากระชากเอากระเป๋า อ่าเป๋าที่ได้
ไปมีมีอะไรบ้างพี่ ประมาณ มีเงินสดอยู่ค่ะ

ได้ไปสิเนี่ยเงินตั้งเยอะอะ
คือคนขับรถตู้ก็พยายามจะบอกคนก่อเหตุว่า

ก็วิ่งไล่ทะเลาะกันอยู่สักพักใหญ่
พยายามจะบอกว่าผิดคนหรือเปล่าผิดคนหรือเปล่า

ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยเนี่ย
สงสัยว่ารู้เห็นกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรอ?

ก็ต้องแยกสอบค่ะทั้งคนขับรถตู้
ทั้งผู้หญิงที่เป็นคนไปเบิกเงินจากธนาคาร

แล้วก็เชิญผู้จัดการบริษัท
เชิญพนักงานด้านการเงินมาสอบปากคำหมดเลย

ตำรวจบอกว่าสงสัยเหมือนคุณผู้ชมสงสัย

เบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะคุยแยกสอบปากคำนะคะทุกคนเลย
ทั้งทางบริษัทเองคนเบิกเงินทางรถตู้ด้วยอะไรด้วย

เบิกเงินเป็นแบบจะรู้ว่าเป็นกิจวัตรอะ
วันไหนวันไหนเงินจำนวนเยอะให้แจ้งกับทางธนาคาร

ทางธนาคารเขาจะมีมาตรการในการดูแล
เพื่อความปลอดภัยสำหรับคนที่เบิกเงิน

ไม่ใช่อยู่ดีไปเบิกแล้วเดินถือถุงออกมาเฉยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่อันนี้ก็เป็นกิจวัตรของเขาอะ